ตามคดีของน้องน้ำหวานที่ครอบครัวยังติดใจสงสัยเกี่ยวกับหลายประเด็น
ไม่ว่าประเด็นที่ศพของน้องน้ำหวานมีการใส่กางเกงกลับด้าน
แล้วก็กางเกงในหายไปรวมถึงประเด็นเรื่องของอุบัติเหตุด้วย
แล้วก็ล่าสุดทางตำรวจก็ได้นำตัวนายเอ็มมาสอบปากคำอีกครั้ง
ว่าเกิดอุบัติเหตุจริงหรือไม่แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับน้ำหวานจริงหรือไม่
ซึ่งนายเอ็มก็ยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กันจริงแต่ว่าถือว่าเป็นการยินยอม
แต่ตอนนี้ก็ต้องถูกตั้งข้อหาเพิ่มนะครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็ติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้
เพราะว่าเราได้มีการไปพูดคุยกับอายสาวธอมเพื่อนของน้ำหวาน
ทีมข่าวลงไปที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
เพื่อไปพูดคุยกับอายนี่แหละครับเพราะอายถือว่าเป็นคนคนหนึ่ง
ที่เกี่ยวข้องในวันที่พาน้ำหวานไปเที่ยวสถานบันเทิงนะครับ
แล้วก็ไปพร้อมกับนายเอ็มแต่ตอนกลับนายเอ็มเป็นคนไปส่งน้ำหวาน
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จนน้ำหวานเสียชีวิตนะครับ
โดยอายสาวธอมเพื่อนน้ำหวานที่อยู่ในเหตุการณ์คืนวันเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังนะครับว่าก็รู้จักกับนายพลสันรัตนพลที
เอ็มมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วบอกว่าเอ็มเป็นคนดี
ไม่ค่อยพูดและมีลักษณะเป็นพี่ใหญ่จะคอยดูแลปกป้องน้อง
ส่วนน้ำหวานเองรู้จักกันมาประมาณหนึ่งเดือน
ในฐานะที่ทำงานร้านคาราโอเกะด้วยกันนะครับ
ในวันเกิดเหตุอายเป็นคนชวนน้ำหวานมาสังสรรค์ด้วยกันตามปกติ
แล้วก็แนะนำให้รู้จักกับนายเอ็มและเพื่อนอีกหนึ่งคนรวมถึงฝน
จากนั้นมีการคุยกันว่าจะไปต่อที่สถานบันเทิงร้านบาวแดงนะครับ
ก็แยกรถกันขับไป รถคันแรกเนี่ยก็มีเอ็มมีอายมีน้ำหวาน
ส่วนฝนเองตามไปเจอกันทีหลังครับ
อายยอมรับนะครับว่าตอนนั้นก็เมามากแล้วแล้วก็ไม่ได้สนใจใครอีกเลย
ใครจะชอบพอใครไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าตอนนั้นเมาอยู่
ซึ่งเมื่อเกิดเรื่องขึ้นไม่อยากจะคาดเดาว่าใครจะทำร้ายใคร
เพียงแต่ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
โดยตลอดเวลาน้ำหวานกับเอ็มเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะชอบพอกันนะครับ
ตอนนั้นอยู่ในบาวแดงแล้วใช่ไหมคะก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียนด้วยกัน
เป็นเพื่อนอยู่หมู่บ้านนี้แหละค่ะบังเอิญไปเจอกันซึ่งเขากลับมาจากที่ทำงาน
จากเกาหลีอย่างเงี้นานนานเจอกันก็เลยแบบเฮ้ยอยู่กับเพื่อนสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้สนใจแล้วแล้วตอนเขาจะออกมาน่ะก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาออกมา
จนกระทั่งน้ำฝนเข้าไปตามมันเหมือนอยู่ในพวังที่แบบเมาไปแล้วแล้วก็สนุกไปเลยอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นตอนที่อยู่ข้างในร้านเบาแดงนี่น้องเขาเมาไหมคะคิดว่า
คิดว่าเมานะคะเพราะตอนอยู่ร้านเหล้าปั่นเขากินเหล้าแดงเนี่ยผสมกับเหล้าปั่น
ตัวน้องน้ำหวานกับพี่เอ็มนี่เขารู้จักกันมาก่อนไหมคะหรือว่าเพิ่งมารู้จักกันตอนที่
มารู้จักกันวันที่เกิดเหตุแล้วค่ะ ก็อาจจะเป็นด้วยอารมณ์ที่แบบว่าดื่มเหล้าด้วย
แล้วก็เลยคุยกันง่ายขึ้นท่าทีชอบพออย่างนี้ไหมก็ไม่เห็นนะคะ
แต่ว่าหลังจากที่เข้าไปในบาวแดงอันนั้นคืออันนี้บอกไม่ได้เลยคือเราไม่ได้สังเกตอะไรเลย
ก็ที่ไปเที่ยวบาวแดงหรือสถานที่บันเทิงแห่งนี้นะครับก็จะมีใครบ้างล่ะ
มีอายคนนี้นะมีน้ำหวานผู้เสียชีวิตมีนายเอ็มแล้วก็มีฝน
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่อายให้ข้อมูลมาเนี่ยนะคะคือเมื่อวานเนี่ยรายการถามตรงๆกับจอมขวัญก็มีโฟนอิน อายเหมือนกัน
อายเขาก็ให้ข้อมูลแบบที่ได้ฟังเนี่ยแหละค่ะแต่ทีนี้แม่ของน้องน้ำหวานที่นั่งอยู่ในรายการเนี่ย
พอหลังจากวางสายเสร็จคุณแม่สายหัวเลยนะบอกว่าตอนที่เขาพูดกับคุณแม่ก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
คือมันเหมือนกับว่าข้อมูลมันก็ยังคลาดเคลื่อนกันอยู่แล้วก็แม่ก็ยังติดใจแม่ก็ยังสงสัยอยู่อะค่ะ
ส่วนอีกคนนึงนะครับนั่นก็คือฝนฝนเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดว่าพาน้ำหวานออกมาส่งขึ้นรถไปกับเอ็มนะครับ
ฝนเล่าให้ฟังบอกว่าไปเจอกับทุกคนที่สถานบันเทิงบาวแดงแล้วก็ดื่มสังสรรค์กันจนสังเกตเห็นว่าทุกคนนั้นมีอาการมึนเมา
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจไปส่งน้ำหวานที่รถแต่เห็นว่าเอ็มหายไปก็เลยโทรหาครับแล้วก็ออกไปตามหากันพร้อมกับน้ำหวาน
พบว่าเอ็มได้ขับรถมารอรับเหมือนกำลังจะกลับโดยบอกว่าง่วงนอน
ตัวฝนเองก็เลยฝากน้ำหวานให้อยู่บนรถก่อนที่จะไปตามอายสาวธอมให้กลับด้วยกัน
แต่เมื่อฝนกับอายออกมาจากสถานบันเทิงแล้วปรากฏว่าอ้าว รถของเอ็มที่น้ำหวานนั่งไปอยู่เนี่ย หายไปไหนล่ะไม่เจอแล้วนะครับ
มาทราบภายหลังว่าเกิดเหตุขึ้นเธอรู้สึกเสียใจนะครับที่ถูกมองว่าเป็นนกต่อพาน้ำหวานส่งขึ้นรถของเอ็ม
ทั้งที่เธอหวังดีเป็นห่วงแล้วก็บริสุทธิ์ใจที่ออกมาส่งน้องที่รถ เนื่องจากเห็นว่ามาด้วยกัน แล้วก็ถ้ากลับก็กลับกันด้วยกันนะครับ
และเธอยังรู้จักกันดีกับน้าสาวของน้ำหวานด้วยเนี่ยเป็นจังหวะนี้นะ ที่ฝนเนี่ยพาน้ำหวานออกมานอกสถานบันเทิงแล้ว ก็นำไปส่งที่รถของนายเอ็มนะครับ ค่ะ ใช่
ฟังเสียงของฝนหน่อยฮะ คนนี้แหละ ก็โทรโทรติดแต่ไม่รับติดตู้ตู้เนี้ยแล้วก็ตัดสายแล้วก็เหมือนจะ
เครื่องแล้วก็โทรไม่ติดอีกเลยเราเป็นห่วง เราเป็นห่วงว่าเห็นน้องเขาเมาอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เราก็เลยอาสามาส่ง แล้วคนก็มองว่าเราอะเป็นนกต่ออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ ไม่โอก็เสียใจอยู่
เพิ่งตัดสินเราเลยอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเราเราบริสุทธิ์ใจ เนี่ยค่ะซึ่งฝนก็ให้ข้อมูลนะคะว่าตอนที่พาน้องน้ำหวานออกมาเนี่ยคือเห็นน้องน้ำหวานมีอาการเมา
แต่ทีนี้พอเจอนายเอ็มเนี่ยถามว่าอ้าวทำไมพี่เอ็มออกมาจากร้านก่อน
เอ็มก็ตอบว่าแบบพี่ง่วงพี่เหนื่อย
ทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเอาน้องน้ำหวานให้นั่งท้ายรถข้างหลังที่เบาะหลังไว้
แล้วก็สักพักหนึ่งกะจะไปตามอายสาวธอมออกมาแต่พอออกมาเนี่ยไม่เจอแล้ว
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ฝนบอกคือโทรไปหาเอ็มพอออกมาไม่เจอแล้วไม่เจอรถเอ็มเนี่ยนะติดแต่ว่าก็ไม่มีคนรับ
ดังนั้นตอนนี้ข้อมูลที่ทางอายกับฝนเนี่ยให้ข้อมูลตรงกันก็คือว่า
นายเอ็มไม่ได้เมาแต่ว่าน้องน้ำหวานมีอาการเมา
ข้อมูลตรงนี้มันจะไปสอดคล้องกับที่นายเอ็มให้การกับตำรวจไง
ว่าผมมีอะไรกับน้องน้ำหวานแต่น้องน้ำหวานสมยอม
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์สุกเกษมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู
เปิดเผยถึงเรื่องของความคืบหน้าคดีบอกว่าคดีมีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วนะครับ
โดยได้แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายกับนายเอ็มเพิ่มเติม
เพราะก่อนหน้านี้มีการแจ้งข้อหานายเอ็มไปหนึ่งข้อหานั่นก็คือข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไปแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ล่าสุดที่เรียกนายเอ็มมาสอบปากคำก็เลยแจ้งข้อหาข่มขืนเพิ่ม
แม้ว่านายเอ็มจะอ้างว่าเป็นการสมยอมก็ตามนะครับแต่ว่าเป็นแค่คำให้การของนายเอ็ม
ตำรวจบอกแบบนี้ต้องหาหลักฐานประกอบต่อไปขณะนี้ตำรวจได้หลักฐานเป็นวงจรปิดในสถานบริการ
ใกล้กับจุดที่กลุ่มผู้ตายนั่งดื่มกินกันอยู่ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน สิบสอง นาทีถึงตีหนึ่ง สิบสาม นาที
ยังเปิดเผยข้อมูลนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับรูปคดีแต่ช่วงหนึ่งชั่วโมงได้เห็นพฤติกรรมของทุกคนที่อยู่ในสถานบันเทิงนั่นเองนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติมหรือว่าพบผู้ร่วมขบวนการด้วยโดยจะต้องรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์จากการชันสูตรศพน้ำหวานมาประกอบสำนวนเพิ่มเติมด้วยนะครับ